มาดูเรื่องของอุบัติเหตุที่มีผู้หญิงคนหนึ่ง
เขานำมาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียล
แล้วก็ขอพลังจากชาวโซเชียลหน่อย
ให้ช่วยกันตามหาเจ้าของรถกระบะชนแล้วหนี

เป็นการชนคนที่กำลังข้ามถนนบนทางม้าลาย
จริงถ้าคนข้ามบนทางม้าลายเราต้องหยุดใช่ไหม

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมา

เขาก็เห็นแล้วไฟแดงอะ โอ๊ยโอ๊ย ก็เผื่อเขาไม่เห็นนี่ไง บอกแล้วเห็น
ไหม อุ้ยดีหลบทันนั่นน่ะ
ไปเลย ไปเลย โถถุงนอนเองเรามีกล้อง ไป
เลย ตามตามพี่ตาม ทำไงอะ นี่แหละครับคือทุกคนเขาเห็นทางม้าลาย

คุณมอเตอร์ไซคันนี้เขาก็จอดชะลอให้แล้วนะ
แต่กระบะมาเร็วมากจนชนมอเตอร์ไซค์

ไม่รู้จะวิ่งทางไหนดีจะถอยหลังหรือจะเดินหน้าดีนะครับ
แล้วสุดท้ายรถกระบะก็เหมือนเสียหลักนะ
ก็เลยมาชนมอเตอร์ไซค์ที่เขาจอดให้คนอื่นข้ามถนนอยู่นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนรามอินทามุ่งหน้ามีนบุรี
ช่วงไฟแดงหน้าโรงพยาบาลรัตนธานีนะครับ

เจ้าของคลิปโพสต์ไว้นำภาพจากกล้องหน้ารถมาโพสต์ลงโซเชียล
จากคลิปก็จะเห็นว่าวินาทีที่กระบะพุ่งชน
รถจักรยานยนต์ที่เขาจอดรอให้คนข้ามถนนกันอยู่นะครับ
และหลังจากนั้นนะครับคนขับรถกระบะไม่ได้ลงมาดูเหตุการณ์
ไม่ได้ลงมาดูคนเจ็บเลยว่าจะเป็นตายร้ายดียังไง
แต่ก็ขับรถกระบะเร่งเครื่องหลบหนีไปนะครับ
ผู้โพสต์นำคลิปนี้มาแชร์ระบุข้อความว่า
ฝากแชร์หน่อยค่ะแชร์รัวเลยได้ยิ่งดี
ตามหาตัวเจ้าของรถกระบะชนแล้วหนี

คนโดนชนคือพี่ชายเพื่อนค่ะ
ฟาดพื้นหมวกกันน็อกแตก
แต่สแกนแล้วไม่เป็นอะไรมากหัวโนค่ะ
และมีแผลตามร่างกายถลอกปอกเปิบ

ถูกชนเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อย
นี่คือข้อความที่โพสต์นะครับ หลังจากเกิดเรื่องผู้เสียหายได้ไปแจ้งความไว้ที่โรงพักบางชัน เพราะได้ภาพจากกล้องหน้ารถ เห็นทะเบียนรถกระบะคันที่ก่อเหตุเนี่ยชัดเจน

ตำรวจไปเจอหมายเลขทะเบียนแล้ว
แต่ในฐานข้อมูลเป็นทะเบียนกรุงเทพมหานคร

คาดว่าน่าจะเป็นรถที่สวมทะเบียนปลอมด้วยนะครับ